ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่ขอนแก่นนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งตามไปรังควานไปราวีแฟนเก่า นะฮะ
ฝ่ายสาวเขาก็แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจก็มาระงับเหตุให้นะครับ ค่ะ
มากันสองนายนะครับพอมาถึงผู้ชายคนนี้นี่โอ้โหเล่นใหญ่ ค่ะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบใส่ตำรวจโอ้โหนะ
แล้วจุดจบจะเป็นยังไงเนี่ยเอาไปดูจุดเริ่มต้นก่อน
ตอนที่ตำรวจมาถึงแล้วเจอนายคนนี้นะครับ
กูอะมึงเป็นไร ผมไม่ได้เป็นไรครับผมก็เป็นตำรวจนี่แหละ กูเป็นผู้จัดการนะเว้ย ครับ
เชิญครับเป็นเป็นอะไรก็ช่างคือตอนเนี้ยคุณเมานะครับ กูเมากูยอมรับกูผิดแค่
อะไรติดตำรวจเหรอ แล้วแล้วทำไมครับ
กูมีคนรู้จักใหญ่กว่ามึงนะแต่ว่ามึงเด้งนะ

พอตำรวจเขาเอาจริง จับใส่กุญแจมือเลยบอกมันจะกลับบ้านนอนแล้ว
ทีแรกบอกเป็นผู้จัดการรู้จักใหญ่กว่านี้อีกนะ
แล้วสุดท้ายครับพอตำรวจจับเรียบร้อยเนี่ย
ผู้ชายคนนี้นี่โอ้โหแทบจะคนละคนเดี๋ยวท่านไปดูนะครับ
ขอโทษเลยตำรวจบอกไม่ได้อย่างนี้ต้องดำเนินคดีครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามนะครับช่วงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม
ภาพในกล้องวันที่นี่จะไม่ตรงกันนะครับที่ขอนแก่นนะครับ
ตำรวจบอกว่าก็มีฝ่ายผู้หญิงนะครับแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งบอกกลัวจะไม่ปลอดภัย
อดีตแฟนมารังความมาตามต่อแยยามวิการเมามาด้วย
ขอให้มาช่วยหน่อยตำรวจสองนายก็มาถึงก็พยายามไกลเกลี่ยแล้วนะครับ
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ก็นำเดินคดีไปนะครับดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ
สพเมืองขอนแก่นดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้ว